เป็นกาแฟอุจจาระช้าง กาแฟขี้ช้างนี่แหละคุณ
เขาเรียกกันแบบนี้นั่นแหละ เรียกให้มันเพราะพริ้งนิดนึง
จะได้ดูน่ารับประทานขึ้นมาหน่อยฟังแล้วอาจจะดูแปลกเอ๊ะมันทานได้เหรอ
โอ้โหทานได้แถมราคาแพงอีกนะครับคุณผู้ชมครับ
กาแฟขี้ช้างนะครับที่ปางช้างแม่แตงบ้านแม่ตะมานตำบลกิจช้าง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตกาแฟขี้ช้าง
แห่งแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยม
จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวชมในปางช้างเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เพราะอะไรรู้ไหม มีรสชาติที่ละมุนโอ้โหนุ่มกลิ่นหอมเป็นที่ต้องติดต้องใจกันอย่างมาก อะไรคะ
ทานแล้วโอ้โหติดกันงอมแงมเลยทีเดียว โอ้โหอย่างนี้กว่าจะมาเป็นก็ต้องใช้เวลานานเลยสิคุณ
ใช่แล้วครับก็ผู้จัดการปางช้างแม่แตงก็บอกว่า
ผลิตกาแฟขี้ช้างจำหน่ายเนี่ยเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วการตอบรับถือว่ายอดเยี่ยมดีเยี่ยมเลยทีเดียว
ผลิตไม่พอขายเลยครับเพราะว่าแต่ละปีนั้นมันผลิตได้ไม่กี่ร้อยกิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ
สินค้ามีจำนวนน้อยแต่ว่าดีมารความต้องการมีเยอะนะครับ
ขั้นตอนการผลิตกาแฟขี้ช้างเนี่ยจะเริ่มจากการนำเมล็ดกาแฟสดจากต้นที่เขาเรียกกันว่าผลเชอรี่จากต้นนี่แหละ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์เชอรี่เหมือนกันใช่ไหม เขาเรียกว่าเชอรี่ถ้าเป็นกาแฟที่ยังเป็นผลอยู่
นั่นแหละครับก็เอามาคัดสรรอย่างดีผสมอาหารให้กับช้างรับประทานหรือว่ากินเข้าไป
เมื่อช้างขับถ่ายออกมานี่แหละครับไฮไลท์สำคัญเอาไปคัดแยกครับเพื่อทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ
ช้างก็จะขับถ่ายออกมา แล้วเราก็จะเอาไปคัดแยก เมล็ดกาแฟออกจากขี้ช้าง แล้วก็มาทำความสะอาด
ซึ่งการทำความสะอาด เราก็จะมีขั้นตอนการทำความสะอาดอย่าง อย่างดีเลยนะคะ
คือไม่ให้มีกลิ่นไม่ให้มีอะไรเลย
เสร็จแล้วก็จะนำมาตาก ตากแล้วก็นำไป ไป คัด เมล็ดที่ไม่ดีออกแล้วก็นำมา คั่วนำมาสีนำมาคั่ว
ค่ะแล้วก็เก็บไว้ถ้าถึงเวลาที่จะ ดื่มแล้วก็จะนำมาบดแล้วก็ ชงค่ะ
นี่ไงมันมีหลายขั้นตอนกว่าจะนำมาเป็นกาแฟได้นำมาบริโภคได้นะครับ
เพราะฉะนั้นราคาราคามันก็
พงนิดนึงเอาก็ไปดูกันหน่อยนะครับ
บอกว่ากิโลกรัมเนี่ยนะครับ
มันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว

แล้วก็มี๓รูปแบบก็คือทั้งแบบชนิดอ่อน
ชนิดกลางและชนิดแก่จัดหรือว่าแบบ

คั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มเข้มข้น

จะอยู่ที่ราคาแก้วละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ

วันหนึ่งเขาขายแค่สิบห้าแก้วเท่านั้น
คือความต้องการคนมันทานเยอะอะเนาะ

แต่ทำเป็นเล่นไปรสชาติมันดีมาก

หน้านี้ก็มีกาแฟขี้ชะมดด้วยใช่ไหม ใช่แล้ว